คุณผู้ชมแน่นอนหลายท่านที่เคยแบบอยู่หอ
อย่างผู้ชายคนนี้ก็เป็นวัยรุ่นอายุสิบเก้าปี

กินอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งเหมือนมีเรื่องบาดหมางจิตใจกัน
ก็แยกย้ายกันไปแต่ล่าสุดกลับมาเจอกัน
เรื่องที่มันอยู่ในใจมันยังคาอกยังไม่เคลียร์

เอามีดแทงเพื่อนปักอกเลยนะฮะ
บาดเจ็บสาหัสกันไปแต่ว่าตอนที่เขาแทง

แต่มาเจอก็คือแบบเลือดออกแล้วโดนปักไปแล้วนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจนะฮะของสพเมืองชนบุรี

วิ่งมาขอความช่วยเหลืออยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทบางทรายขาเข้ากรุงเทพ
อยู่ที่ชนบุรีนะฮะก็ไปพร้อมกับกู้ภัย
มูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐแล้วก็แพทย์กู้ชีพของโรงพยาบาลชนบุรีนะครับ
นะฮะก็ไปเจอนายสุภกิจอายุเพียงสิบเก้าปีคุณผู้ชม
มีดยังปักอยู่อกซ้าย มันโชคดีมันไม่ตัดคู่หัวใจเห็นไหมด้ามมีดอะ
แล้วคือคนแทงคือเอากะให้โดนหัวใจใช่ไหมเนี่ยนี่ครับปากอยู่คาแบบนี้นะครับ
สาหัสเลยนะฮะก็ต้องมาช่วยกันก่อนประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลครับ
ไปถาม ไปถามนายธรณินอายุสิบเก้าปีเหมือนกันเพื่อนของคนเจ็บบอกว่า
คือเขาเนี่ยนะพานายสุภกิจซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาจากสวนสาธารณะเทศบาลตะบนบางทราย
เพื่อมาขอความช่วยเหลือนะฮะเพราะว่าเคยเห็นว่ากู้ภัยเขาเคยมาจอดรถอยู่ที่นี่
รอเหตุอะเนอะก็เลยพาเพื่อนมาเอาแล้วยังไงมันมันก่อนที่จะมาโดนแทงมันเป็นอะไรก่อน
คือก่อนหน้านี้นะฮะกลุ่มเพื่อนพากันไปนั่งเล่นที่สวนสาธารณะ
ช่วงอยู่ในสวนมีคนขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคันสามคน
จำได้ว่าหนึ่งในนั้นเป็นเพื่อนแล้วเคยเช่าห้องเดียวกันกับสุภกิจคนเจ็บ
แต่เขาแยกย้ายกันไปและอยู่คนละที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปมีเรื่องอะไรกันมา
แต่พอเจอหน้ากันปุ๊บทะเลาะกันเลยสองฝ่ายต่อยกันก่อนเลยคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วสุภกิจสู้ไม่ได้ชักมีดออกมาแทงเข้าไปที่อีกฝ่ายนึงอะ
สู้สุภกิจไม่ได้นะฮะก็เลยชักมีดออกมาแทงที่อกของสุภกิจ
จนโดนอกซ้ายและสุภกิจก็ล้มลงอีกฝ่ายหนึ่งก็พากันหนีไปนะฮะ
ตัวนายธรณินเองกลัวว่าเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งจะย้อนกลับมาหรือเปล่า
พาเพื่อนสุภกิจเนี่ยคือคุณผู้ชมนึกภาพนะเพื่อนมีมีดปักอกซ้าย
พาเพื่อนซ้อนท้ายไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยในปั๊มก่อนนะฮะ
ตอนนี้กำลังไล่ดูกล้องวงจรปิดตามจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
สาเหตุก็ไม่ทราบว่าบาดหมางอะไรกันถึงขั้นก็ต้องเอามีดมาปักอกกันแบบนี้นะครับ